เราจะมาเกะกะกันกับหนังเรื่องนี้ที่โอ้ได้ดูแน่นอน
พ่อก็รักษาวงตระกูลของเราไว้อย่างเหนียวแน่น
มาถึงวันนี้พ่อก็แก่มากแล้ว
ชายใหญ่เอ้ยเมื่อไหร่จะมีลงมีหลานให้พ่อลูกเอ้ยพี่ละมนว่างๆก็กระนำชายใหญ่หน่อยลูก

นี่เราอยู่กับนักแสดงนำนะคะ ไอ้รู้สงสัยจริงๆเรื่องนี้คือมันเล่นกี่บท อ่าท่าน พ่อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาท่านพ่อก่อนเลยนะ ท่าน พ่อเลย เรื่องแค่นี้ลูกทำไมไม่คุยให้ดี
นี่อีพิรมนนี่หญิงน้อย

ธรรมะธรรมโม พี่หม่ำคืออยากเล่นเองเหรอคะหรือว่างบมันหมด หรือว่างบมันหมด
มันไม่ใช่

ลูกชายใหญ่อันนี้เมียไอ้นายครับ
เมียคุณนายนายคุณนายก็เล่นเป็นตัวโกงในเรื่อง

ผม ครับผม จี๊ดครับน้องจี๊ด สวัสดีค่ะ อันนี้ น้องอะไรแนะนำ

ไม่แต่ว่าคนที่พี่เจอวันนั้นมันไม่ใช่คนนี้
คนเก่าใช่ไหม คนเก่า

นางเอกเรื่องนี้มันใครนะน้องเบสใช่ไหม
เกะกะ เกะกะ เราจะมาเกะกะ
นี่เป็นนางเอกเรื่องแรกนี่
ชายใหญ่นะคะ อืม

คืออย่างนี้พี่มีโจทย์เมื่อกี้พี่ถามพี่หม่ำไปแล้ว

พี่ละมุนบอกแกแล้วนะ โทษนะ อันอันนี้เมา

หนูอยากเกะกะคู่จิ้นนี่เลย

เออได้ เกะกะ